อีกหนึ่งเมนูปิดท้ายเบรกนี้

เมนูนี้มีชื่อว่าจำบะ

ไปดูขนมจ้ำบะหวานเย็นในจังหวัดอ่างทอง

หวานเย็นใช่แล้ว
เป็นเมนูขนมหวานทำจากน้ำแข็งสาย
แล้วก็โปะแบบบนขนมปัง
ด้วยน้ำหวานอร่อยชื่นใจค่ะนี่แหละค่ะเมนูจ้ำบะหรือว่าหวานเย็นนี่แหละ
ครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูแสนอร่อยที่มีสีสันสวยงามเห็นแล้วแหม
อดไม่ได้ขอสักถ้วยเถอะคุณ นะฮะจริงก็คือน่าจะเหมือนพกปังเย็นอะไร
อย่างนี้ คือเมนูนี้เป็นเมนูของร้านอำพานมสด
ตั้งอยู่เชิงสะพานริมถนนโพพระยาท่าเรือใกล้สี่แยกอ่างทองตำบลตลาดหลวงนะคะ
นับว่าเป็นสุดยอดของหวานแสนอร่อยของชาวอ่างทองเลยเพราะว่ามันมีความแบบ
หอมหวานมันเย็นอร่อยลงตัว ได้ไงใส่นมสักขนาดนั้น
สำคัญนะคุณเขาตกแต่งเป็นรูปต่างด้วยเห็นไหมรูปหัวจงหัวใจอะไรก็มีหมดเลย
ไปดูเจ้าของร้านกันหน่อยสิคะ
นมสดนะคะที่ทำกับน้ำแข็งรวมกันปั่นอย่างนัวเลย
ข้างล่างก็จะเป็นขนมปังแล้วก็มีข้างบนราดนมข้นแล้วก็มีคอนเฟลกนะคะมีเป็นรสชาติหวานมันแล้วก็มีกรอบๆเชิญชวนมารับประทานของอร่อยด้วยกันนะคะเราจะเอาน้ำแข็งที่เราปั่นแล้วนะคะมาแต่งรูปสวยงามแล้วก็เป็นรูปหัวใจเป็นรูปดอกไม้นะคะแล้วก็เป็นรูปไม้กางเขนแล้วก็เป็น

มาของเมนูจ้ำบ้ามาจากไหนคุณพี่
เจ้าของร้านเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดจากการ
คุณทำเซอร์ไพรส์ในงานวันเกิดของเธอ
ด้วยการทำขนมแบบนี้มาให้
น่าจะเป็นรูปหัวใจนะถ้าให้เดา

ถ้าอย่างนั้นเนี่ยทำขายดีกว่านะคะ

เคยไหมเซอร์พงเซอร์ไพรส์หวานยงหวานเย็นอะไรแบบนี้

แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วย

ก็จะอยู่ที่ สามสิบห้า บาทนะคะ
ถ้าแบบเพิ่มนมเพิ่มอื่นเข้าไป
ก็อยู่ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาท

ตั้งแต่บ่ายโมงไปจนถึงสี่ทุ่มและหยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ
บ่ายโมงถึงสี่ทุ่มนะไปทานกันได้
ฉันชอบที่มาที่ไปของเมนูนี้จังเลย

กินไปก็ต้องป้อนอ้าวตายเลย

อันนี้มีคุณผู้ชมส่งมาด้วยนะเรื่องขนมข้าวเหนียวหัวงอก

นี่พูดคุยกับเราจัดรายการกับเราไปด้วยนะครับ
ไลน์กันมาได้ตอนนี้ขึ้นมาให้ได้ทักทายกันแล้ว